เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของช้างนะ ค่ะวันนี้ก็มีเรื่องช้างอีกแล้ว
ช้างมาบุกกินกล้วยกินพืชไร่ของชาวบ้านนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะภัยแรงทำให้พืชผลตามธรรมชาติมันไม่มี
ช้างก็เลยบุกลงมาชาวบ้านเขาก็หวาดกลัวคุณผู้ชมเพราะว่า
เวลาเป็นช้างป่าบุกเข้ามาเนี่ยมันจะทำร้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
ชาวบ้านหมู่สิบตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์
ถ่ายคลิปเอาไว้คุณผู้ชมเป็นคลิปขณะที่ช้างป่าสามตัว
กำลังเข้ามาทำลายแล้วก็กินต้นกล้วยที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้ตามแนวคันนาค่ะ
มันก็ทิ้งร่องรอยเหยียบย่ำตามแนวที่ชาวบ้านเขาปลูกพืชผลเอาไว้
แล้วก็มีมูลช้างใหม่ทิ้งเอาไว้เลยคือหมายความว่ามันมาอยู่ต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยห่างจากหมู่บ้านแค่สามร้อยเมตรเท่านั้น
ชาวบ้านคิดว่าช้างป่าน่าจะหนีภัยแรงเข้ามาหากินที่นี่แหละค่ะ อ่าฮะ
ผู้ใหญ่บ้านคือนายบุญสวยเสประโคนบอกว่าช่วงหนึ่งถึงสองเดือนนี้
มีช้างป่าเข้ามาหากินที่ท้ายหมู่บ้านเกือบทุกวัน ครับ
ทำลายกล้วยอ้อยมะพร้าวของชาวบ้าน
บางวันนะทำไมไม่รอให้มืดอะคือมาตั้งแต่บ่ายสามด้วยซ้ำอะ
บ่ายสามชาวบ้านยังทำมาหากินกันอยู่เลย
ชาวบ้านเล่านะบอกว่าหนึ่งในสามตัวเนี่ยนะคะมันมีขนาดใหญ่แล้วมันก็มีหางด้วน
ลักษณะเหมือนเป็นช้างป่าที่เคยทำร้ายชาวบ้านจนตายเมื่อปีก่อนด้วย โอ้
พอล่ำลือแบบนี้โอ้โหชาวบ้านก็หวาดกลัวกันนะคะ
ก็เลยมีการเตือนชาวบ้านว่าอย่าไปนอนเฝ้าสวนไร่นานะ
เพราะว่าถ้าช้างป่ามาอาจจะหนีไม่ทันก็ได้ คือเรื่องนี้ก็ต้องฝากเตือน
คือการไปนอนเฝ้าที่ไร่ที่นาหรือว่าตามสวนเนี่ยเพราะว่ามีขโมยขโจรไงคุณชิสา
มันก็เป็นธรรมดาที่ต้องไปเฝ้าพืชผลการเกษตรแต่ว่าถ้าเจอช้างป่าบุกมาทั้งยามไม่วิการและวิการแบบนี้
ชาวบ้านก็หวาดภาวะกันก็เลยวิงวอนขอร้องฝากบอกผ่านทางข่าวเช้าหัวเขียวนี่แหละนะคะว่า
โดยงานที่เกี่ยวข้องจะพอช่วยได้ไหมจะมีวิธีการไหนในการดูแลป้องกันไม่ให้ช้างมารุกล้ำพื้นที่ชาวบ้านกันบ้างนะคะ
คือในบางพื้นที่มันเป็นปัญหาคลาสสิกคนกับช้าง
มันจะมีเหมือนคล้ายเป็นพื้นที่พิพาทกัน
ก็บางทีคนก็ลุกป่าบางทีช้างก็ลุกคนมันก็ต้องหาจุดร่วมตรงกลางค่ะ